กันที่อีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันนะคะหนุ่มบิ๊กทองภูมิ
ต้องบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการโยกย้าย

หลายคนเนี่ยหลายดาราหลายคนช่วงนี้ก็คือ
ย้ายค่ายย้ายสังกัดติดปีกเป็นนักแสดงอิสระกันมากมาย
แต่ว่านุ่มบิ๊กเนี่ยเขาจะคิดอำลาบกมือบ๊ายบายสังกัดเดิมหรือเปล่า

คุณผู้ชมค่ะยังคงยืนหยัดหนักแน่นในความคิดของตัวเองเลยว่า
ยังไงยังไงนะคะก็จะอยู่ภายใต้ชายคาสังกัดเดิมแน่นอน
และที่ยังคงให้ความอบอุ่นที่ดีเสมอมาด้วย
ไม่คิดจะติดปีกบินเดี่ยวไปเป็นนักแสดงอิสระ
ตามเพื่อนในวงการบันเทิงคนอื่นอย่างแน่นอน
นอกจากนี้นะคะนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีบิ๊กทองภูมิยังบอกอีกด้วยว่า
จุดยืนทุกวันนี้ที่อยู่ภายใต้การดูแลเป็นอย่างดีจากต้นสังกัด
มีการเปิดโอกาสให้สามารถรับงานได้หลากหลาย
ซึ่งก็มีซึ่งก็เป็นการรับงานได้ตรงตามใจของเขานะคะ
ที่มีการชื่นชอบงานในวงการบันเทิงทุกรูปแบบเลย
ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรนักแสดงนะคะ
โดยส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าการเป็นนักแสดงในสังกัด

มันจะมีข้อแตกต่างกันตรงไหนเลย

บ้างเดิมโพลิพัทจัดให้

ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วล่ะตอนนี้ทำงานไปเรื่อยครับ
ปีกผมหนักก็บินไม่ค่อยไหว
เราอยู่แบบนี้สงบไปเรื่อยของเรา

เออเดี๋ยวเราไปท่องบทก่อน

กลับบ้านนอนกินอะไรดีคิดแค่นี้ครับ
อาจจะคิดเยอะสุดก็คือแพลนไกลสุดก็คือ
ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องจัดเวลายังไงทำงานยังไง
จะเป็นเรื่องพวกนี้มากกว่าที่คิดนะ

บินหรือว่าอะไร มันจะต่างยังไง
คุณผู้ชมส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวหัวใจที่สาวอยากฟังนะคะ
บิ๊กเขาบอกเลยว่าไม่มีคนรักมาพักใหญ่แล้วจ้า
เนื่องจากว่าส่วนตัวเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยเหมือนใคร
แล้วก็ว่างเว้นจากการดูแลใครมานานแล้วด้วย
ทำให้มีการชินกับการอยู่คนเดียวไปแล้ว
ที่จะคอยทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานแล้วก็การออกกำลังกายเป็นหลัก
ก่อนจะมีการปล่อยมุกแบบขำด้วยว่า

เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เอาใจใครไม่เป็น
แต่หนุ่มบิ๊กเขาบอกว่าถ้าสาวคนไหนอยากขายขนมจีบก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ

แค่ดูก็มีความสุขแล้วผมแค่นี้
โดนจริงโหพี่ใครก็มา
เราก็ต้องของอย่างนี้มันต้องดูหน้าไม่รู้ใจ

กลัวเขาเขารับเราไม่ได้หรอกที่เราเป็นแบบนี้